รวมถึงขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
เรามีเหตุการณ์ไฟไหม้รถสองเหตุการณ์

เหตุการณ์แรกรถสิบล้อหักหลบมอเตอร์ไซค์เลยไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า

คุณผู้ชมช่วยเขาไม่ทันเขาเสียชีวิต
แต่มีคนถ่ายคลิปได้ตอนที่เขาตะโกนร้องออกมาบอกว่า

เนี่ยค่ะคือถ้าคุณผู้ชมลองฟังดูจังหวะจะมีเสียงตะโกนขึ้นมาบอก

อันนี้คือเสียงของคนที่ขับรถสิบล้อที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาก็บอกเตือนบอกเดินทางระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ

นชนเสาไฟฟ้าข้างทางคนขับติดอยู่ข้างในออกไม่ได้
แล้วไฟมันก็ไหม้ตามมาคนขับร้องตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้น
แต่ไม่มีใครเข้าไปช่วยได้ทันเลยสุดท้ายเขาถูกไฟคลอก
เสียชีวิตคาพวงมาลัยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนมาลัยแม
จุดกลับรถใกล้ปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
หลายคนบอกสงสารผู้ตายนะคะต้องหักหลบรถมอเตอร์ไซค์จนสุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงนี้เองนะคะ
ที่ จังหวัดจันทบุรีค่ะเป็นรถเก๋งสีขาวทะเบียนสี่เก้าหนึ่งศูนย์กรุงเทพนะคะ
ไฟลุกท่วมแบบนี้แล้วคุณผู้ชมถ้าฟังเสียงดี
มันระเบิดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าคนขับขับรถมาตามปกติ มาก
ถึงจุดเกิดเหตุอยู่เครื่องยนต์มันดับกระทันหัน
สุดท้ายชะลอจอดแล้วก็พยายามที่จะสตาร์ทเครื่องใหม่
ปรากฏคราวนี้ควันพุ่งมาจากด้านหน้าวิ่งลงจากรถกันแทบไม่ทันนะคะ
ก็ไปช่วยคนที่นั่งรถมาด้วยแต่ก็โอ้โหตอนแรกดึงคนเดียวดึงไม่ออก
มีพลเมืองดีวิ่งเข้ามาช่วยอีกคนนึงนะคะสุดท้าย ผู้โดยสารในรถคันนี้ปลอดภัยทุกคน
แต่รถก็คือไม่เหลือซากแล้วค่ะสุดท้ายเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยดับเพลิงรถคันนี้เอาไว้ให้
แต่เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบกันอีกทีว่ามันเกิดจากอะไรทำไมอยู่
เครื่องยนต์ดับเบรกใช้ไม่ได้สตาร์ทใหม่ก็ไม่ติดแล้วอยู่ไฟก็ลุกพลึบขึ้นมาแบบนี้เลย
ระบบในรถมันไปติดขัดไปขัดข้องอะไรตรงไหนนะต้อง ตรวจสอบ นะคะ เรื่องนี้อันตรายมากนะ